คือเรื่องนี้เพจแหม่มโพดำเปิดประเด็นเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม
ประเด็นที่ทางรายการจะต้องออกมาตอบคำถามเช่นเรื่องของการเปิดรับเงินบริจาค
ทำไมเปิดรับเงินบริจาคโดยใช้ชื่อของหนึ่งในพิธีกรรายการ ครับ
เรื่องของการอวดอ้างเพื่อให้เช่าวัตถุมงคลเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า อืม
เรื่องของเครื่องจับผีเรื่องของการบิดเบือนประวัติศาสตร์นี่ค่ะ
พิธีกรมีสามคนคุณบ๊วยเชษฐวุฒิคุณเจมส์สารวุฒิ
และอาจารย์เรนนี่ที่เป็นผู้หญิงนะคะครับทีนี้ค่ะหลากหลายประเด็นที่เพจแหม่มโพดำ
ตั้งคำถามและตั้งข้อสังเกตอยากจะให้ทางรายการออกมาชี้แจงวันนี้เมื่อช่วงเย็น
รายการช่องส่องผีออกมาแถลงชี้แจงนะคะโดยไม่มีอาจารย์เรนนี่นะคะ
พิธีกรผู้หญิงไม่ได้มาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของเงินบริจาค
คุณบ๊วยเชษฐวุฒิเปิดใจเลยแต่คุณบ๊วยเนี่ยเปิดใจแบบมีอารมณ์เลยนะครับ
คือบอกว่าพอมีคนมากล่าวหาเขาได้รับผลกระทบเยอะตกเป็นจำเลยของสังคมว่าลวงโลก
คุณบ๊วยบอกว่าเงินบริจาคทั้งหมดยี่สิบแปดล้านยังไม่ได้มีการโอนทำบุญ
แต่หลังจากมีเรื่องเมื่อหนึ่งกรกฎาคมโอนไปแล้วยี่สิบแปดล้านบาท
อืมไปแยกไว้ในบัญชีอื่นที่เป็นชื่อของตัวเองแทน
เพื่อให้ง่ายต่อการโอนไปทำบุญ คุณบ๊วยบอกแบบนี้
นี่คือสาเหตุที่ใช้ชื่อบัญชีของคุณบ๊วย วัตถุประสงค์ก็คือมีเพียงยอด หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท
โอนไปให้วัดเรียบร้อยหลังกลายเป็นประเด็นดราม่า
ทางวัดบอกว่าจะโอนเงินคืนให้อ่าดังนั้นคุณบ๊วยบอกว่า
คุณบ๊วยก็จะโอนเงินคืนให้ผู้บริจาคจนครบทุกคนครับเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่รู้จักผมตัดสินไปแล้วผมผิดอะไรครับ
ผมทำบุญไม่ได้ผมต้องโอนเงินคืนทั้งหมดเนี่ยครับ
ถ้าวัดไม่รับนะ ผมไม่ได้กดดันใครทั้งสิ้นนะครับ
แต่มันเป็นผลกระทบที่ผมได้รับจากเพจที่ไม่มีตัวตน
แต่ผมมีลูกมีพ่อมีแม่วันนี้พ่อแม่ผมมาน้องผมก็มา
มีครอบครัวเขา ทุกคนเปิดหน้าหมด และคนก็ไปเอาข้อมูล
ใดๆก็ตามไปเอาข้อมูลจาก มีความถูกได้เช็คข้อมูลความถูกต้องไหมฮะถามจริง
คำแต่ละคำเนี่ยโอ้โหผมบอกแล้วรายการนี้คือชีวิต
ว่าโกงงี้ลวงโลกงี้ ไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ
จินตนาการกับว่าคนคนนั้นมีใครก็ตามมาว่าคุณแบบเนี้ย
แล้วว่าทุกสื่อ ว่าทุกเม้น คุณจะรู้สึกไงครับ
ไม่ต้องห่วงผมจะลวงโลกนะครับ เพราะว่าสรรพากร จะรู้อยู่แล้ว
ถ้าเงินเดือนเงินบัญชีใครก็ตามที่มี บัญชีสี่ร้อยครั้งต่อปี
และ สองล้านบาทต่อปี หรือปีหนึ่งเกินกว่า สามพัน ครั้ง
แบงค์จะส่งข้อมูลนี้ไปสู่สรรพากรอยู่แล้ว และผมถูกทวงถามแบบนี้
โดนหนักมากนะครับ ผมผิดอะไรหรือ เอาให้ตายเลยเหรอ
ผมไม่มีที่ยืนเลยนะครับ อืมคุณบ๊วยก็ชี้แจงในลักษณะที่ว่า
สาเหตุที่ใช้ชื่อบัญชีเป็นชื่อคุณบ๊วย จะได้ง่ายต่อการโอนเงินไปบริจาค
เพราะว่ารายการของเขาเวลาไปเยี่ยมชมวัดอ่า
ทางเพจแหม่มโพดำเขาเลยตั้งข้อสังเกตว่าโอ้โหเงินบริจาคคุณเท่าไหร่

ใช่แล้วก็มีเรื่องของใบอนุโมทนาบัต

เวลาทำบุญเสร็จก็จะได้รับใบนี้มา

สามารถไปเป็นการหักลดหย่อนภาษีได้

คำถามคือทำไมใช้ชื่อคุณบ๊วยเชษฐวุฒิคนเดียว
แล้วคนอื่นที่เขาบริจาคไปบริจาคไปบริจาคไป
ผลประโยชน์เรื่องของการหักภาษีอ้าวคุณบ๊วยได้ไปคนเดียว
อย่างนี้นะคะคุณบ๊วยก็เลยพยายามชี้แจงตรงนี้
ส่วนเรื่องที่บอกว่า รายการเนี่ยให้ข้อมูลที่บิดเบือนประวัติศาสตร์ ครับ
ประเด็นนี้นะคะคุณบ๊วยเชษฐวุฒิบอกว่าอยากจะขอโทษ
ถ้าหากว่าสิ่งที่พูดไปมันกระทบกับหลายคน
แต่เป็นการนำเสนอในส่วนมุมมองของตัวเอง
ประเด็นเรื่องของการให้เช่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง
คุณบ๊วยบอกว่าก็รายการต้องมีผู้สนับสนุน ไม่ได้บังคับให้ซื้อนี่

เหรียญขายครับ คำถามคือสื่อทุกสื่อเนี่ย
ต้องมีสปอนเซอร์ไหมครับ ต้องใช้เงินไหมครับ

เหรียญขายจริงๆอันไหนขายเราก็บอกว่าขาย
ไม่เถียง แต่ที่บอกราคาแบบเป็นหมื่นสองเก้าเก้าครับ
ใส่กล่องอย่างดี ซื้อหนึ่งเหรียญเหมือนแถมสองเหรียญ

อาจารย์เจมส์ยังบอกเลยว่าอย่าซื้อนะตอนนี้ราคามันสูงเกิน
เพราะเขาเป็นกูรูด้านเหรียญ
ประเด็นเรื่องของเครื่องรางของขลังที่ให้เช่าหรือให้ขาย
คนที่ตั้งข้อสังเกตก็ไม่ได้ตั้งข้อสังเกตเฉพาะเรื่องของราคาว่าถูกว่าแพง
แต่ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการหลอกลวงหรือเปล่า
ส่วนเรื่องข้อมูลทางประวัติศาสตร์เนี่ยคุณบ๊วยบอกว่า
ก็เป็นการให้ข้อมูลในส่วนของพวกเขา
ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูอะไรประมาณอย่างนี้
ทีนี้ค่ะการที่อาจารย์เรนนี่หนึ่งในพิธีกรที่เป็นผู้หญิง
ที่ชอบพูดอ้างอิงถึงบุรพกษัตริย์เนี่ยค่ะ
วันนี้มีตัวแทนของอาจารย์เรนนี่ออกมาให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าไม่ได้เป็นการอ้างถึงแต่เป็นการกล่าวด้วยความเคารพ
เพราะอาจารย์เรนนี่เห็นจริงเขายืนยันแบบนี้นะคะ
เห็นจริงเป็นลักษณะของลำแสงที่เปล่งรัศมี
แต่ไม่สามารถอธิบายให้ทุกคนเชื่อได้
เพราะขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล
อาจารย์เรนนี่ไม่ได้มาแถลงด้วยในวันนี้
เพราะว่าเดินทางไปทำบุญที่ภาคเหนือการแถลงวันนี้มันกระทันหัน

ครับ ออกมาปกป้องช่วยเหลือเลนนะ ในส่วนนี้คือ อาจารย์เห็นในลักษณะเป็นลำแสง เป็นลักษณะแบบนี้ซึ่ง มันไม่สามารถจะอธิบายหรือบอกให้กับใครที่ไม่ได้มีความเชื่อได้ทราบหรอกค่ะว่าเขาเห็นจริงหรือไม่เห็นจริง
ชื่อว่าเขาเห็นจริงเพราะคุณไม่ได้เห็นเหมือนเขา คือเขาก็ยืนยันว่าอาจารย์เรนนี่เขาเป็นคนที่เห็นผีได้จริง
ใช่อาจารย์เรนนี่บอกว่าตัวเองเหมือนกับเคยตายแล้วฟื้นขึ้นมา
ก็เลยสัมผัสกับวิญญาณได้อะไรได้
ส่วนในเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือที่เอาไปใช้ในรายการเนี่ยไม่ได้หลอกลวง
มันก็สัมผัสเห็นในจุดทุกจุดที่อาจารย์เรนนี่บอกว่าเห็น

คือทางรายการเขาอ้างแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะนักข่าวก็ถามเลยนะคะว่าโอ้โห

ถูกตั้งข้อสังเกตหลายเรื่องขนาดนี้

คุณบ๊วยเชษฐวุฒิบอกว่ารายการนี้เป็นรายการที่ทำร่วมกันของคนไม่กี่คน

หลังจากนี้จะเดินหน้าพัฒนาต่อไป
แต่ว่าจะนำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มาเป็นบทเรียนค่ะ ครับ
ส่วนในเจมส์สารวุฒิอีกหนึ่งพิธีกรนะคะ

ยืนยันว่ากล้องส่องผีใช้งานได้จริงนี่ไงฮะ
เขาบอกว่าเขาใช้งานได้เขาเอามาโชว์ตอนแถลง
ส่วนมุมมองของนักวิทยาศาสตร์ที่อาจจะมองแตกต่าง
ก็เป็นแค่เรื่องของการมองเห็นไม่ตรงกัน
ประเด็นดราม่าการถ่ายทำรายการที่ไม่ได้ขออนุญาต

รายการอื่นช่องอื่นเวลาไปถ่ายทำเนี่ย

ตามโบราณสถานเข้าไปตามวัดตอนดึกตอนดื่น
หาว่าทางรายการนี้ไม่ขออนุญาต
แล้วรายการอื่นขอไหมล่ะเขาถามกลับมา
มันจะใช้ตักกะทางออกอย่างนี้มันจะจะได้เหรอ

หลังจากการแถลงเสร็จเนี่ยนะคะ
เสียงวิจารณ์เยอะมากจริงนะคะ
คุณผู้ชมลองไปไล่อ่านดูในโลกโซเชียล
แหม่มโพดำเองที่เป็นคนเปิดประเด็นในเรื่องนี้
ก็โอ้โหโพสต์เลยนะคะ
โพสต์เลยบอกว่าตั้งข้อสังเกต
การแถลงในครั้งนี้เอาไว้เจ็ดข้อ

แหม่มโพดำบอกว่าสรุปใจความได้ว่าหนึ่ง
ใครเขาทอดกระถิ่นแล้วเอาเงินเก็บไว้กับตัวตั้งเจ็ดเดือน
ปกติทอดจบก็รีบเอาเงินเข้าวัดไปเลย
ขายเหรียญเพื่อหาทุนทำรายการไม่ได้มีคนว่า
แต่เหรียญปีศาจกรีกใส่สรรพคุณอุตริโฆษณาเกินจริง
มีพลังเมตตามหานิยมมันเป็นเรื่องโกหกครับ

ตอนแถลงทำไมไม่มาลักษณะแบบนี้นะคะ
ไม่กี่แผ่นมันไม่สามารถสรุปได้ว่าบัญชีโปร่งใสจริงหรือเปล่า
พระเจ้าตากสิ้นสุดไปตั้งแต่เดือนธันวาคมปีก่อน
ทำไมไม่ปิดบัญชีโอนให้วัดไปกลับเปิดลากยาวมาจนถึงตอนนี้
ถ้าไม่ออกมาแฉจะโอนยอดมารวมกันไหมเนี่ย
แล้วเงินที่ชาวบ้านให้เป็นเงินสดหลายหมื่นบาทอยู่ไหนล่ะ
บัญชีไหน ประเด็นที่เจ็ด ขอชมเจมส์ที่สัญญาจะปรับปรุงและกลั่นกรองข้อมูลให้มีความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่านี้
อันนี้คือการตอบกลับจากทางเพจแหม่มโพดำนะคะ
ก็เหลืออาจารย์เรนนี่ใช่ไหมใช่ค่ะมีเมื่อวานที่ไลฟ์สดออกมานิดนิดหน่อยหน่อย
สั้นนาทีกว่าเองเมื่อวานนะคะ